เรื่องของสภาพอากาศแปรปรวนก็ยังต้องเฝ้าระวังกันนะคะ
เพราะว่าอย่างเมื่อคืนนี้เนี่ยที่จังหวัดสมุทรประการพายุกระหน่ำ
แล้วมีฟ้าผ่าด้วยทำให้เสาไฟฟ้าเนี่ยหักโค้นหกต้น
แล้วไปทับรถยนต์ถึงเจ็ดคันซึ่งกล้องหน้ารถคันหนึ่งค่ะ
สามารถจับภาพเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้นะคะไปดูภาพหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะเกิดเหตุภายในซอยโรงงานเบนซ์บางนาตราด
กมที่สิบเก้านะคะหมู่เก้าตำบลบางฉลง
อำเภอบางพลีที่สมุทรประการ เมื่อเสาไฟฟ้าสูง สิบสอง เมตรถึง หก ต้นค่ะ
คือล้มลงมามีเสาที่มีหม้อแปลงอยู่ด้วยหนึ่งต้น
แล้วก็ล้มมาทับรถยนต์แล้วก็ถูกสายไฟฟ้าฟาดเสียหายไปเจ็ดคัน
เป็นรถกระบะห้าคันรถเก๋งหนึ่งคันแท็กซี่อีกหนึ่งคันค่ะ
โดยมีลมพายุเนี่ยนะคะพัดบ้านไม่มีเลขที่ที่ปลูกเป็นร้านค้าชั้นเดียวมุงด้วยสังกะสีเนี่ย
คือหอบเอาหลังคาสังกษีไปกองอยู่ที่ถนนหมดเลยเนี่ยสิบหลัง
โชคดีที่ไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ
นายไพโรธแจ้งสวัสดิ์อายุห้าสิบห้าปีเป็นเจ้าของรถแท็กซี่ก็เล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยฝนตกหนักมากขับรถมาจอดที่ริมถนนตรงที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
มาเอากับข้าวที่สั่งแม่ค้าทำเอาไว้ไงทีนี้ระหว่างจอดรถรออยู่
แล้วก็นั่งอยู่ในรถนั่งได้แค่สองนาทีเท่านั้นแหละ
ฟ้าผ่ามาที่หม้อแปลงไฟฟ้าเลยค่ะห่างออกไปแค่ร้อยเมตร
เสาไฟฟ้าก็เลยล้มโค้นมาที่ถนนแล้วทีนี้พอมันดึงมาหนึ่งต้น
มันดึงต้นอื่นอื่นล้มมาด้วยอะค่ะตอนนั้นตกใจมากทำอะไรไม่ถูก
ได้แต่นั่งมองอยู่ในรถแท็กซี่ตัวเอง ค่ะ
จนเหตุการณ์สงบก็เลยปีนออกมาจากรถแท็กซี่นะคะ
แล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะทางเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าบางพลี
ก็มาตัดกระแสไฟฟ้ารอบบริเวณแล้วก็เก็บกู้ซากเสาไฟฟ้า
สายไฟฟ้าที่เสียหาย รวมทั้งติดตั้งปล่อยกระแสไฟฟ้าให้ประชาชนใหม่
ก็คาดว่าน่าจะใช้เวลาเก็บกู้ติดตั้งในมากกว่าสิบชั่วโมงเลยนะคะ
กว่าที่จะสถานการณ์เป็นปกติค่ะ